เพราะผู้ชายคนหนึ่งไปยืนอยู่ริมถนน
แถวออฟฟิศเราครับแถวสวนจตุจักร

แต่ปรากฏว่ารถแท็กซี่คันนั้นไม่มีคนขับ

รถผ่านไปแต่ไม่มีคนขับ

ระบบไอ้นี่ไหมออโต้ไพลอตอะ แหมคุณมันก็ไม่ใช่แบบ ใช่เหรอ
นี้ไม่น่าจะเป็นออโต้ไพลอต เมืองไทยยังไม่ได้ขนาดนั้น
ไปไหนเออพ่อหนุ่มคนนี้ลุกเออคนลุก
เขาถ่ายคือคุณต้อมอนันต์เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขายืนรอรถอยู่ริมถนนพระหลโยธิน
เขาบอกว่าเขายืนตอนแรกเขาถ่ายเสาต่อหม้อรถไฟฟ้าอยู่มันมีต้นไม้อยู่

สักพักหนึ่งแท็กซี่สีเหลืองคันนี้ผ่านมาในเฟรมกล้องพอดี
เขาก็เลยเฮ้ยทำไมเห็นแต่รถแต่ไม่มีคนขับ
ก็เลยแบบขยี้ตาดูแล้วก็ถ่ายไปด้วย
ทีนี้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นจังหวะมุมภาพ

มีคนเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่า
คนขับเขาอาจจะถอยเบาะออกมาไกลจากพวงมาลัยหรือเปล่า
แล้วมือเขาเนี่ยจับพวงมาลัยแบบเหมือนแบบตรงหน้าขาน่ะก็เลยไม่

ถอยจังหวะที่ไอ้ตัวขอบประตูมันบางคนหรือเปล่า

ด้วยความที่แบบว่าขายาวไงขายาวแล้วเอ็นบอกออกมาไกลอย่างนี้

ประมาณนั้นหรือเปล่ามันก็เลยแบบว่ามัน

ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องลี้ลับก็
ดิฉันก็ไม่
ไม่รู้ ใช่ก็แล้วกันเถอะเออใช่เถอะ มัน

แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยไม่เห็นทะเบียนรถไง

อย่างนี้ดิฉันเชื่อว่าคุณก๊อฟน่าจะมองเห็น
เสาที่เป็นป้ายคือเป็นเลขเสาตรงนั้น
เห็นไหม มองทะลุไปขนาดนั้นเลย นั่นไง

ถ้าจะมั่วขนาดนี้พอเถอะ เออแต่ว่ามองให้เป็นวิทยาศาสตร์มันไม่มีอะไรหรอก

อะไรต่าง มองไม่เห็นนะครับ อันนี้จริงอันนี้